ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แม่ค้าขายขนมจีนบอกว่าโหเซ็งเลยอะ
มีผู้ชายสองคนเป็นอ้วนผอมเป็นชาวต่างชาติเหมือนกับเป็นแขกขาว
ทำทีมาบอกว่าขอแลกธนบัตรหน่อยได้ไหมอันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
แม่ค้าที่เป็นผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้นะเขาบอกว่าทำทีเป็นขอแลกธนบัตรที่เป็นรูปในหลวงรอเก้าอะค่ะ
อ้างว่าจะสะสม แล้วก็จะนำกลับไปประเทศของตัวเอง ครับ อืม
นี่นะคะเป็นจังหวะที่คุยอยู่อืมแม่ค้าขายขนมจีนก็อุตส่าห์โอ้โห
ไปเปิดเซฟให้ แล้วก็ไปหยิบธนบัตรมาให้เดี๋ยวดูจังหวะผู้ชายสองคนนี้นะ ครับ
เหมือนกับว่าจะทำเป็นชวนคุยอะทำเป็นชวนคุยกับแม่ค้าค่ะ
จนแบบแบงค์เขาหล่นอะ เสื้อเหลืองเห็นไหม
นี่ช่วงจังหวะเบี่ยงเบนความสนใจเห็นไหมก็ไปช่วยจับหยิบเงินอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะมีจังหวะเหมือนกับคนร้ายแอบกำเอาไว้มือหนึ่ง
เหรอฮะใช่ไม่คืนแล้วก็ยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองด้วย
ทำชวนคุยทำให้เป็นงงอะเห็นไหมหน้าตาเหมือนแขกขาว
ประกบคนละคนแล้วทำเป็นคุยแล้วก็ไม่รู้คุยภาษาอะไรไง
นึกออกมั้ย ทำให้งงไว้ก่อนนี่ค่ะก่อเหตุแบบนี้
แต่กระเป๋าซ้ายของผู้ชายเนี่ยแขนยาวเสื้อลายสก๊อตนี่

ใช่กำไว้ในมือแล้วยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นางสาวสุภาพรสุขวงศิลป์อายุสี่สิบแปดปีเจ้าของร้านเจ๊ตุ๊กขนมจีนแป้งหมัก
เอาภาพนี้แหละเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
แต่โอ้โหยังไร้วี่แววว่าจะจับตำรวจได้
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขากับแม่เปิดร้านขนมจีน
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนเขาเรียกว่าเป็นอ้วนผอม

แต่งตัวดีใช่คาดว่าเป็นเหมือนแขกขาวอะไรแบบนี้ค่ะ
ทำทีสั่งซื้อขนมจีนถุงนึงเธอก็หยิบใส่ถุงให้
คนร้ายก็ชวนคุยต่อขอแลกธนบัตรได้ไหม
ขอเป็นแบบที่มีรูปในหลวงราชการที่เก้านะ
อยากจะสะสมเอากลับไปประเทศของตัวเอง

รู้ตัวอีกทีก็โดนอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
คนร้ายได้เงินไปทั้งหมดสองหมื่นบาทคุณผู้ชม

ผมอยากได้แบงค์เอาไปเป็นที่ละลึก
เป็นที่ละลึกเสร็จแล้วพอไปเป็นที่ระลึกว่าเอาแบงค์อะไร

พอแล้วแบงค์ร้อยนะก็ลื้อลื้อดูเพราะในนี้ส่วนใหญ่มันจะ

คลี่แบงค์ให้ดูเนี่ยเอาเป็นแบงค์แบงค์พันได้ไหมแบงค์แบงค์ยี่สิบแบงค์อะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เอออะไม่เป็นไรเพราะว่าดูแล้วหน้าหน้าตาท่าทางมันไม่น่าจะจะ ขนาดนี้อะเพราะว่ามันมากันสอง
มันแต่นู่นมันไปประกบยายนู่นประกบยายนี่ก็เหมือนกับประมาณว่าต้อนยาย

หมื่นอะก็เลยฝากเตือนค่ะ
ถ้าใครเห็นคนร้ายลักษณะแบบนี้แต่งตัวดีใช่ไหมหน้าตาแบบนี้เหมือนแขกขาวอะค่ะ
มาทำเป็นพูดคุยขอแลกธนบัตรอย่าไปหลงเชื่อนะ
เดี๋ยวเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ยังจับไม่ได้นะคะ
ครับดูแล้วก็น่าจะพูดไทยปนปนฝรั่งอะไรอย่างนี้
พูดให้ดูงงงไปอะ ทำให้งงไว้ก่อนแล้วเนี่ยทำเป็นหยิบแบงค์เขานับนับเนี่ยดูดู
อย่าไปไว้ใจฮะ พวกนี้นะมิจฉาชีพจะคนไทยคนต่างชาติก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องหาทางมาทำให้เราชุลมุนวุ่นวาย ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม จริง เนี่ยไปจับ
มือเขานะ ยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง เลย ยื่นมาใกล้ใกล้นู่นนี่นั่นฟึบ โอ้โห
ดูเนี่ย เนี่ยล้อมหน้าล้อมหลัง
ไอ้นี่มันกล้าจริงจริง แสบนะ
ผมยังไม่กล้าขโมยเงินเมียที่บ้านอย่างนี้เลย
จริง ไม่กล้า ลองดูไหมล่ะ ต้องลองน่ะ